เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งนะคะไปเจอผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
นอนเปลือยเปล่าไม่ได้หมดไม่ได้สตินะคะ
อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวหนองจอกกรุงเทพนี่แหละ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะสภาพที่เห็นเป็นแบบนี้ค่ะ
สวมเสื้อผ้านะคะนอนเปลือยเปล่าพูดคุยก็ไม่รู้เรื่องคือ
สภาพไม่ได้สติลิ้นเนี่ยลักษณะเป็นลิ้นชา
น่าจะมาจากการถูกมอมยา น่าจะมีใครมอมยาเธอไปที่จุดนี้ โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นต้องการข่มขืนหรือเรื่องของการชิงทรัพย
ตอนนี้ตำรวจพยายามตามหาตัวคนที่พามาอยู่นะคะ
ช่วงบ่ายสามครึ่งเมื่อวานนี้กู้ภัยป่อเต็กตึง
ศูนย์สนลำผักชีได้รับแจ้งให้เข้ามาช่วยเหลือผู้หญิงหมดสติค่ะ
นอนอยู่ในรีสอร์ทแถวหนองจอกนะคะพอไปถึงไปเจอภาพแบบนี้ค่ะ
สลบสลายนอนอยู่บนเตียงคาดว่าน่าจะถูกคนร้ายมอมยานำมากระทำชำเราหรือชิงทรัพย์
กู้ภัยสิ่งที่ทำอย่างแรกก็คือต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพราะลักษณะลิ้นแข็งกลัวว่าจะถึงชีวิตเนี่ยนะคะถ้าถูกมอมยามากเกินไป
หลังจากนั้นค่ะมีการตรวจสอบเอกสารประจำตัวของหญิงสาวคนนี้
ระบุว่าเธออายุยี่สิบสองปีทีมข่าวค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะพบว่าเปิดให้บริการแบบชั่วคราวค่ะ
ครั้งละสามชั่วโมงแล้วก็มีแบบค้างคืนด้วย
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถพาผู้หญิงคนนี้แหละค่ะมาเปิดห้องพัก ต่อมาผู้ชายขับรถออกไปตอนไหนก็ไม่รู้คือไม่เห็นแล้วอะค่ะ
ที่รู้ว่ามีผู้หญิงนอนสลบสลายอยู่ในห้องเพราะเช้าอีกวันหนึ่งจะต้องเช็คเอาท์ทางเจ้าหน้าที่ก็อ้าว
ไม่เห็นมีใครออกมาเช็คเอาท์สักคนเลยก็เลยไปเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
พอบิดลูกกุญแจปิดอีกล็อกอีกตัดสินใจค่ะเจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะคะ
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ฟังเสียงพนักงานรีสอร์ทค่ะ
อ๋อออกเที่ยงซึ่งตอนนั้นเรามาเรียกเขายังตอนเที่ยงวันนี้
ยังค่ะเขาหมดเช้านู่นเขาหมดเวลา อ๋อ
เขาลงเวลาออกกี่โมงครับเมื่อวาน
เขายังเขาออกประมาณประมาณบ่ายสามมั้ง

แต่ตัวน้องผู้หญิงเนี่ยนอนอยู่ที่ห้อง ใช่

ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าทำห้องออกมาก็เห็นตำรวจเข้ามา
แล้วกู้ภัยเข้ามาแล้ว

นี่ค่ะนักข่าวคำถามที่นักข่าวถามต่อ
คุ้นหน้าเขาไหมคู่นี้ที่เขาเข้ามา
พนักงานบอกว่าไม่คุ้นเลยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงนะคะที่เข้าไปช่วยเหลือ
ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนที่เข้าไปเจอในรีสอร์ท

สวมเสื้อผ้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
มือขาอ่อนแรงลิ้นชาพูดไม่รู้เรื่อง
กู้ภัยบอกว่าลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นของกู้ภัยก่อนนะคะลักษณะเหมือนถูกวางยา
ถมพยาบาลเบื้องต้นส่งโรงพยาบาลด่วนตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับแต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลฟังเสียงกู้ภัยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเขายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราก็เลยให้ป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเข้าไปใส่เสื้อผ้าให้ก่อนแล้วก็ให้อาสาผู้หญิงเราเข้าไปดูนะครับก็เจอผู้หญิงก็ลักษณะนอนนอนอยู่บนเตียง
น้องเขามีอาการลิ้นชาแล้วไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มากเท่าไหร่เดินก็เดินลักษณะหนักค่อมๆก็คือไม่ค่อยจะมีแรง เดินแล้วก็มีอาการอยากน้ำต้องการกินน้ำตลอดเวลานะครับอาการก็ยังทรงเหมือนเดิมอยู่ลักษณะว่าจะโดนลักษณะคล้ายๆยาอะไรแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นสารสารสารสารเสพติดประเภทอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถึงให้อาการน้องเขา
ตำรวจสนลำผักชีอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และสอบปากคำพนักงานรีสอร์ทเพิ่มเติมนะคะ

ตำรวจทราบหมายเลขทะเบียนรถ
ของผู้ชายที่พาผู้หญิงคนนี้เข้ารีสอร์ทมาแล้ว
กำลังรอให้หญิงสาวอายุยี่สิบสองปีคนนี้อาการดีขึ้นนะคะ
และจะเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ